นับภาษาอะไรกับการไม่เห็นหน้าไม่เห็นตัวไม่เห็นของและจะไม่ถูกหลอก เออ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเจอในเพจเฟซบุ๊คว่ามีการประกาศขายไอโฟน มือหนึ่งหมื่น ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดโอนมาให้ผมเนี่ยผมขายคุณเก้า
พันสามร้อยนะ ก็อยากได้ไงแต่พยายามถามแล้วอุ้ยคนขายบอกโอ้ยพี่เป็นทหารที่ไม่โกงน้องหรอก เอาถูกไปอีก อยากได้ ถูกขนาดนั้น
แล้วส่งรูปแต่งชุดทหารแบบมียศเต็มไปหมดเลยไปให้กับผู้เสียหายเขาก็เชื่อใจ
โอนไปให้เสร็จสับ เก้าพันสามร้อย สุดท้ายปิดเครื่องบล็อกหนีเปลี่ยนชื่อ เฟซบุ๊ก แล้วก็ไปหลอกคนอื่นต่อไป
นั่นไง ร้ายกาจ ร้ายกาจมากมิจฉาชีพสมัยนี้นะฮะเราต้องระวังตัวเองให้มากที่สุดเลย
ผู้เสียหายคือนายปราโมทพงพันธ์อายุยี่สิบสามปีเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง
ในนิคมอุตสาหกรรมเอเชียนะฮะหมู่สองตำบลทัพมาอำเภอเมืองระยอง
เอาหลักฐานข้อความแชทต่างไปแจ้งความกับตำรวจ
เขาบอกว่าขณะที่เขานอนเล่นเฟซบุ๊กอยู่ในบ้านก็ไปเจอเพจชื่อว่าตรงนี้ที่รอคอย
แล้วก็มีการโพสต์ขายโทรศัพท์ ไอโฟน เป็นมือสองนะคุณ หลายรุ่น ค่ะ
แล้วบอกว่าโอ้นี่มันถูกมากเลยน่าสนใจก็พูดคุยกันกับแอดมินเพจผ่านทางเฟซบุ๊ก
ติดต่อขอซื้อไอโฟนเครื่องหนึ่งราคา เก้าพันสามร้อย บาท แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องใหม่มัน หนึ่งหมื่นแปดพัน ไง
มันมือสองมันก็ลดลงมาครึ่งราคาเก้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยโอนเงินไปตกลงเสร็จสับกัน
กับผู้ขายชื่อว่านายภูมิพัฒน์อดุลสิริพักษ์นะฮะ เก้าพันสามร้อย บาทโอนไปที่ธนาคารทหารไทย
นี่มีหลักฐานชัดเจน มีหลักฐานชัดเจนว่าโอนไปนี่ชื่อคนรับภูมิพัฒน์นี่ฮะ
ตอนนั้นเนี่ยทางด้านของผู้เสียหายเองก็ขอขอซื้อโทรศัพท์
ก็บอกว่า พี่คนขายส่งบัตรประชาชนมาให้ผมดูหน่อย
จะได้เป็นหลักฐานกันนะนายภูมิพัฒน์คนขายตอบกลับมาว่าไม่ได้เอามา
เดี๋ยวพี่ส่งพัสดุให้เลยละกันพี่เป็นทหารพี่ไม่โกงน้องหรอก
แล้วก็ส่งรูปสวมชุดทหารเต็มยดมาให้ดู
ช่วงเย็นครับนายภูมิพัฒน์เนี่ยคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
คือคนขายคือมิจฉาชีพส่งคลิปนี้มา
ว่าแพ็คแล้วนะนี่อยู่กับเคอรี่แล้วนะ
พันตึ๊บส่งคลิปไปให้ดู

นี่มันมีพันกล่องโทรศัพท์ไอโฟนอยู่ข้างใน
นายปราโมทเห็นแล้วเออก็หลงเชื่อเข้าไปใหญ่
ว่ามันต้องได้ของก็เขาส่งมาให้แล้วนี่ไง
พอเสร็จสับปุ๊บผ่านไปหนึ่งวัน
โทรไปอ้าวติดต่อไม่ได้แล้ว

นะฮะพยายามตามทุกอย่าง
เปลี่ยนเพจใหม่ครับไปชื่อดวงอาทิตย์
จากตรงนี้ที่รอคอยเปลี่ยนเป็นชื่อเพจดวงอาทิตย์

นี่คาดว่าคงจะไปหลอกขายคนอื่นต่อไปแหละ
ระวังกันด้วยนะฮะใครติดต่อไปขอซื้อ ไอโฟน จากเพจต่างๆเหล่านี้
บางทีมันก็ไม่ได้มีตัวตนหรอกเขาต้องการเงินของเราเท่านั้น
บางทีอาจจะเป็นแบบเข้าตำราว่าของถูกและดีไม่มีในโลกหรือเปล่า